โอ้โหคุณนี่จมูกดีไหนลองทำท่าดมอีกทีได้ไหม

ใช่กลิ่นหอมตอนนี้กลิ่นหอมมากอยู่รอบตัวเราคุณชนะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเรายกร้านเข้ามาเลยกับร้านขนมเบื้องสูตรโบ
ราณเจ้าเด็ดเจ้าดังแห่งตลาดพลู ตลาดพลู
ร้านนี้ขายมานานแล้วเขาบอกว่าขายมาตั้งแต่รุ่นรัชกาลที่
โอ้โหสมัยราชการที่หกนี่กี่แผ่นดินห้าแผ่นดินแล้วนะ
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นไปดูหน่อยว่าร้านนี้เขาอยู่ตรงไหนอะไรยังไงฮะ
อร่อยมาก อร่อย very good.

หอมมากค่ะนี่ขนมเบื้องชิ้นใหญ่มากอยู่ตรงหน้าแบบนี้จะไม่ให้ดมได้ยังไง
แล้วไม่ได้มาแต่นมเบื้อง เจ้าของร้านเข้ามาด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใช่แล้ว สวัสดีค่ะ เจ้าของร้านขนมเบื้อง
เขาบอกว่าขายมาห้าแผ่นดินใช่ไหมคะ รุ่น ใช่ค่ะ รุ่นคุณทวด

รุ่นที่สี่โอ้โหสี่รุ่นจากรุ่นสู่รุ่นติดต่อกันมายาวนานขนาดนี้
เคล็ดลับของเราขนมเบื้องที่ทำให้ขายมาได้ห้าแผ่นดินขนาดนี้คืออะไรคะ ครับ แป้งค่ะ
แป้งของเราจะเป็นสูตรของเรา
เฉพาะเลยนะ เราจะใช้แป้งถั่วเขียว ค่ะ ใช้แป้งถั่วเขียว ผสมกับ แป้งข้าวเจ้าแล้วก็ นวด ค่ะ แป้ง ถั่วเขียวเหรอ คะ อ๋อ ค่ะอ๋อแล้วก็นวดนวดนวดค่ะ แป้งถั่ว เขียว อ๋อคือ อย่างหนึ่งที่ผมดูแล้วมันไม่เหมือนกับที่อื่นคือ สีมันจะเข้มข้นกว่า
และอีกอย่างหนึ่งคือมันจะหนากว่าใช่ไหม
หนากว่าคือเราใส่ใส่ไข่ลงไป อ๋อ

ค่ะก็คือเป็นขนมเบื้องแบบใส่ไข่

ตอนนี้มีทั้งหมดสองแบบใช่ไหมคะคุณแม่
ขนมเบื้องใส่ไข่กับแบบธรรมดามีกี่ไส้คะ

และเห็นว่าร้านนี้คุณผู้ชมสังเกตดูนะว่า
เหนือจากแบบใส่ไข่แล้วจะไม่มีครีมใช่ไหมคะ

ของเราแบบโบราณก็คือจะเป็นแบบน้ำตาลมะพร้าว

แบบครีมนี่จะเป็นแบบสมัยใหม่หน่อย

นี่คือสูตรโบราณแท้ขนาดแท้เลย
อธิบายความแบบนี้คือตัวขนมเบื้องเนี่ยนะอาจจะหยิบขึ้นมาให้ดู

คือไส้ข้างในเนี่ยถ้าเป็นไส้เค็มอย่างนี้
คุณผู้ชมจะชินตากับการที่จะมีครีมขาวอยู่ข้างใน
แต่ทีนี้เขาไม่ใช้เขาใช้เป็นตัวน้ำตาลมะพร้าวถูกไหม
ที่เคี่ยวมาอยากให้ดูนี่เคี่ยวมาข้นคักขนาดนี้
ให้ดูได้ไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยข้นคักแบบแล้วเอาขึ้นมา
โอ้โหดูความคนคักอย่างนี้ ยอดเลยค่ะ
นี่แหละคือเคล็ดลับ ใช่เคล็ดลับก็คือแป้งที่ไม่เหมือนใคร
มีความกรอบมากใช่ไหมคะแล้วเทคนิคทำยังไงให้แป้งมันกรอบได้ขนาดนี้
อะคะ ทำยังไงต้อง ทำ ตัว แป้งเนี่ยครับก็อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการหมุน
เทคนิคการหมุนหมุนแป้งต้องหมุนให้บางก่อน
คือเวลาเราลงกระทะไปใช่ไหมคะต้องหมุนให้บาง

คือควบคุมไฟให้ได้ปริมาณแล้วก็ ส่วนเรื่องสูตรการผลิตก็จะเป็น
เหมือนขนมเบื้องทั่วไปจะมี เรื่องของพวกน้ำปูนใสเป็นตัวทำให้กรอบเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ อา
ครับ นะครับแต่จะเน้นที่ของไฟต้องแรง กับเรื่องของแป้งต้องบาง อืม ค่ะ
ไฟต้องแรงแป้งต้องบางเนี่ยคุณผู้ชมดูนะวิธีการหมุนแป้งวนแป้งบนกระทะ

แล้วก็ที่ได้กลิ่นหอมนี่ก็คือแบบใส่ไข่ก็คือจะใช้ไข่เป็ดหรือเปล่าคะ

ใหญ่เพราะไข่เป็ดมันจะมีความความหนาความมันจะเนื้อมันจะเยอะ
แล้วเจ้าที่มันกรอบนี่ก็เพราะว่าทำไมถึงต้องทำให้กรอบขึ้น
ถ้าเกิดว่าปกติขนมเบื้องมันนิ่มอยู่แล้วไงคะ
ถ้าเอาไปประมาณชั่วโมงนึงก็อาจจะนิ่มอาจจะซอฟต์ลงไปนิดนึง
ถ้าคุณต้องการให้มันกรอบขึ้นกลับไปบ้านเข้าตู้เย็นเลย
วางไว้ตรงบานประตูตู้เย็น นะตรงบานประตูต้องเปิดประตูตู้เย็นนะที่ไว้น้ำขวดค่ะ ค่ะ
ตั้งแล้วอ้าปากถุงเอาไว้อย่างนี้ค่ะ
จะมีถุงกระดาษใช่ไหมคะเราจะ ใช้ถุงกระดาษแบบว่าสมัยก่อนเนี้ยค่ะ ค่ะ อืม
เป็นถุงกระดาษแล้วก็วางไว้ตรงบานประตูตู้เย็น แล้วมันจะกรอบอยู่ได้เป็นเดือนค่ะ ค่ะ
อยู่ได้เป็นเดือนเอาออกมาก็ทานได้เลย
ใช่ไม่มีผงกรอบแล้วก็ไม่มีสารกันบูดด้วย

นี่เป็นเคล็ดลับของทางร้านเลยธรรมชาติหมดเลยค่ะ

งั้นราคาขายล่ะคะขายยังไงบ้างคะ
ราคาขายของเราตอนนี้ที่จำหน่ายแบบสองแบบนะครับ

อีกแบบหนึ่งแบบที่อยู่ในหน้าเตาเลยคือเป็นแบบใส่ไข่
เป็นแบบพิเศษใส่ไข่จะตัดเป็นชิ้นๆนะครับชิ้นเล็กๆนะครับ
อย่างนี้ชิ้นละ สิบห้า บาท มีสองไส้เหมือนกันคือหวานกับเค็มครับ

ไม่แพงเลยนะขออนุญาตชิมแบบใส่ไข่แล้วกันนะคะ
เพราะว่าอยากรู้ว่าแบบใส่ไข่เนี่ย

ที่เราเคยทานยังไงบ้างอันนี้คือแบบใส่ไข่ไส้เค็ม ครับผม
ส่วนผมที่หยิบขึ้นมานะเป็นแบบใส่ไข่ไส้หวาน
แล้วพวกตัวไส้อย่างนี้ค่ะมีวิธีการทำยังไงบ้าง

ไส้เค็มตัวนี้จะเป็นมะพร้าวขูดนะครับแล้วก็คลุกเคล้ากับเครื่องเทศจะม
กุ้งเป็นส่วนผสมหลักนะครับ มีพริกไทยด้วยอืม
เสร็จแล้วก็จะมาทำการผัดประมาณสองชั่วโมง อืม
จะได้ออกมาหนึ่งกระทะนะครับ
อร่อยมากคุณผู้ชม ไส้เค็มอะมันจะมีความหอมของ พวกเครื่องเทศ เป็นไง
ใช่ค่ะเหมือนจะมีกลิ่นของพริกไทย เอ่อเขาเรียกอะไรต้นหอมผักชีแบบนี้ กับมันกุ้ง
ที่มันขึ้นจมูกแต่ว่ารสมันจะไม่ได้แรงจนเกินไป
มันจะมีความเค็มหวานกลมมันนิดนึง
แล้วถ้าผู้ชายสายหวานอย่างผม ชอบไส้หวานอยากจะลองทานหวาน
ข้างในมันก็จะเป็นนี่เลย ฝอยทองครับ
ทองแล้วก็มีอะไรอีกนะฮะ มะพร้าวแก้วครับ
มะพร้าวแก้ว ลองดูว่าเป็นยังไง
คุณชนะคะใจเย็นใจเย็นยังมีอีกเยอะโอ้โห
หมดเลย คำใหญ่อะไรขนาดนั้น แปลว่าอร่อยเด็ดจริงๆนะคะ
ว่าร้านเนี่ยขายอยู่ที่ไหนยังไงเปิดกี่โมงถึงกี่โมงวันไหนบ้าง
ครับก็ตอนนี้ร้านนะครับจะมีหลายสาขานะครับสาขาหลักแรกอยู่ที่ตลาดพลูนะครับ
ก็เปิดทุกวันนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงอาทิตย์เลย
มีวันเป็นหยุดตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าถึงประมาณสี่ทุ่มนะ

เปิดแล้วก็คัดเลือกแฟรนไชส์เข้ามาร่วม ธุรกิจกับเราครับ อ๋อสามารถติดต่อไปได้ที่เบอร์โทรศัพท์เมื่อสัก ครู่เช่นเดียวกัน ใครสนใจจะทำธุรกิจเป็นแฟรนไชส์ต้องบอกว่าขนมเบื้องร้านนี้คืออร่อยมากนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเนี่ยวางไว้แบบนี้ยังมีความกรอบอยู่เลยใส่ไข่ยังไงก็ไม่นิ่มเก็บ ครับ เบอร์เดียวกันเลยครับ
เป็นเดือนไม่มี สารกันบูดด้วย อืมแป๊บเดียวเรียบเลยวันนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ค่ะ เก็บไว้ได้เป็นเดือนแต่บอกเลยถ้าอยู่กับพวกเราไม่ถึงเดือน เข้าตู้เย็นครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับครับขอบคุณนะครับขอบคุณ แม่นะครับ ขอบคุณคุณพี่มาก เลยครับที่มา ใน วันนี้ ขอบคุณค่ะ โอ้โ หสุดยอดความอร่อยคู่แผ่นดินมาห้าแผ่นดินแบบนี้ใครมีโอกาสก็อย่าลืมแวะเวียนไปลิ้มลองกันได้นะจ๊ะ